ด้วยความที่พระเอกของที่ร้านคือเส้นบะหมี่
พี่เกดเลยแนะนำนะคะให้เวลาจะกินเมนูบะหมี่เนี่ยให้สั่งเป็นเมนูแห้ง
เพื่อที่จะได้ริมรสชาติของเส้นบะหมี่แบบเต็มคำ
ส่วนถ้าใครกลัวความแห้งผ่าจนติดคอบอกเลยค่ะว่าเขามีน้ำซุปกระดูกให้ด้วยนะ
เห็นแค่หน้าตาเมนูน้ำย่อยก็ทำงานแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
เอาละครับพร้อมชิมนะครับบะหมี่ในตำนานนะครับของจังหวัดพังงาแห่งนี้นะครับ
นี่ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเนอะนี่เราใส่มาให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ประหยัดเผ็ดกับเปรี้ยวก็เติมตรงนั้นเข้าไปนะครับผมสุกสักหน่อย

ทุกวันนี้เป็นคนดูแลหน้าร้านเองทั้งหมดเลย มีคุณแม่มาช่วยบ้างบางที เราใช้เวลาฝึกฝนนานนะกว่าจะได้บะหมี่แบบรสชาติที่มาตรฐาน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นานค่ะ โอ้โฮ เป็นปีค่ะ ใช่ อืม ไม่ได้ทำค่ะ พ่อ พ่อ ใช่ ใช่ ค่ะ กี่เดือนครับผม เป็นปีเลยเหรอทุกวัน นี้ทำบะหมี่เองด้วยไหม แบบ พ่อเป็นคนทำ พ่อยังไม่ส่งมาให้เรา แต่แค่น้ำซุปแล้วก็เครื่องต่างๆนี่เราต้องเตรียมเองหมดเลย
ใช้เวลาเป็นปีกว่าเขาจะยอมให้เรามา ดูแลเองทั้งหมดเลย ค่ะ รู้สึกไงบ้างที่เป็นทายาทรุ่นที่สามเป็นหนึ่งในบะหมี่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในจังหวัดพังงา
รู้สึกภูมิใจมากค่ะแล้วมันเป็นเครื่องมือทำมาหากินได้ตลอดชีวิตเลย

มันจะมีญาติพี่น้องอีกอะค่ะ
มีญาติพี่น้องก็คือจะกระจายพวกนี้ไปให้ญาติพี่น้องเรามีอาชีพ ได้ทำกิน อย่างสุจริตแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองได้ นะครับผมอะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใครมาที่จังหวัดพังงาอยากจะมาลองทานบะหมี่ของแป๊ะสวนเนี่ยมายังไงร้านอยู่ที่ไหน
ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกะไหลค่ะ อำเภอตะกัวทุ่ง ถ้ามาจาก ภูเก็ตนะ
ครับจะอยู่ขวามือร้านแรกอืมถ้ามาจากพังงาก็จะอยู่ร้านที่สอง
ซ้ายมือ แต่แถวนี้แป๊ะสวนมีทุกร้านเต็ม เฉพาะเส้นนี้มีสองร้าน ซ้ายมือ มีสองร้านค่ะ
แต่ถ้ามาหาพี่เกดต้องมาร้านนี้เท่านั้นร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะจนถึงสี่โมงเย็นค่ะ มีวันหยุดไหม
วันหยุดไม่แน่นอน ค่ะ ไม่แน่นอน แต่ส่วนใหญ่ก็เปิดนะไม่ค่อยหยุดหรอกนะ
ใช่ค่ะ อะถ้าใครเดินทางมาพังงานะครับอยากจะมาลองทานบะหมี่นะครับ
บะหมี่มือทำเองนะฮะเจ้าดังของจังหวัดพังงานะครับก็เชิญได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณ
มากครับพี่เกดครับผมครับ

กองทัพเมนูเส้นที่จังหวัดพังงายังไม่หมดเท่านี้
เพราะร้านต่อไปเราจะเปลี่ยนฟิลจากบะหมี่มาเป็นผัดไทย
ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างหนาหู
ไอเดียในการห่อใบตองและผูกเชือกกล้วยแบบโบราณโบราณ
ชักอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าเจ้าของร้านเขาไปเอาไอเดียพวกนี้มาจากไหนกันนะ
สวัสดีครับพี่ดานะครับ พี่น็อตค่ะ
พี่ดานะครับเจ้าของร้านผัดไทยทรงเครื่องอินทารานะครับผม
ร้านนี้นี่แบบว่าไม่ธรรมดาจริงเลยนะครับ
เพราะว่ามีสไตล์ในการใส่ห่อที่แตกต่างจากที่อื่นนะฮะ
ผมใช้วัสดุธรรมชาติแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราถามถึงจุดเริ่ม
ที่มาที่ไปของการมาเปิดร้านผัดไทยของเราก่อนครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้เปิดร้านผัดไทยนะคะอยู่อีกอำเภอหนึ่งของพังงา

ห่างจากอำเภอตะกั่วทุ่งห่างจากตรงนี้ก็ประมาณร้อยกิโลค่ะ เออเมื่อก่อนมีครอบ โอ้ไปทำอะไรให้นู่นน่ะ
ครัวอยู่ที่นู่นนะคะ สปาค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะครับผมแล้วทำธุรกิจอะไร เปิดสปา มันคนละเรื่องกับการทำอาหารเลยนะ มันเป็นเรื่องของความสวยงามเลยทำอาหารนี่จะเป็นเลอะเทอะหน่อยๆ ทำไมถึงมา ใช่
เปลี่ยนอาชีพแล้วครับ มีปัญหาตรงที่ว่าลูกชายเกเลก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่บ้าน
เพื่อที่มาดูแลเขาทีนี้กลับมาอยู่ที่บ้านก็ต้องมีอาชีพที่เรามีรายได้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะน่าจะค้าขายดีที่สุด
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะจะจะขายผัดไทย
ก็คือคิดว่าจะขายแบบเล็กๆน้อยๆแบบ

ค่ะใช่ค่ะแล้วทำไมถึงมาเป็นผัดไทยได้ล่ะ
ก็อยู่ตะกัวป่าก็เคยทำผัดไทยกินอะไรอย่างนี้ค่ะ

อืมสูตรนี้เราก็คิดเองหมดเลย

คิดค้นสูตรเองก็ลองมาทำผัดไทย
ขายวันแรกได้หกร้อยกว่าบาท

พอหลังจากนั้นก็คือพอเราทำแล้วเราก็ปรับปรุงสูตรมาเรื่อย

ใช่ค่ะก็คือเป็นคนใต้จะกินรสชาติจัด
อืมอีกอย่างหนึ่งที่เราสนใจในเรื่อง
พัฒนาสูตรของเราให้ถูกปากคนท้องที่แล้ว
อีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดห่อในการกลับบ้าน
เราเลือกใช้ที่วัสดุเป็นธรรมชาติจริงจริงก็คือใบตองใช่ไหมฮะ

เชือกกล้วยค่ะทำไมเราถึงเลือกใช้วัสดุธรรมชาติล่ะครับ
ตอนแรกสามเดือนแรกที่ขายนะคะก็ก็ใส่เป็นกล่องโฟม
แล้วก็พอดีน้าสะพ้ายเสียก็ไปช่วยที่วัดประมาณสี่ห้าวัน
กลับลงมาก็จะมีป้ายติดที่เสาทุกเสาเลย
ว่า อ่า รณรงค์กล่องโฟม ใช่ค่ะ ทำไง ไม่ใช้กล่องโฟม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
มือง อืมนี่ก็เป็นหนึ่งจุดขายที่มีคนสนใจที่จะมาร้านเรามากยิ่งขึ้น
เพราะว่าร้านเราเป็นร้านที่ไม่อยู่ในตัวเมืองเป็นร้านที่อยู่พูดง่ายว่าเป็นอยู่แถวชนบท
ใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีจุดเด่นคือเราจะขายไม่ได้เลย
อืมเราก็เลยสร้างจุดเด่นของเรา สร้างจุดเด่นขึ้นมา
แล้วก็จะมีมะขามนะคะมะขามเปียกมะขามเปียกแล้วก็จะมีหอมมีกระเทียมปั่น
แล้วก็ผสมก็จะมีซอสปรุงรสมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญของเรา
ก็คือเราจะไม่ใช้น้ำมันเวลาผัดแต่เราจะใส่ลงไปในนี้ เอาน้ำมันใส่ในนี้
เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ใช่น้ำมันพืชเป็นน้ำมันงา น้ำมันงาด้วยโอ้โห
เพราะว่าใช่คือเวลามันโดนความร้อนมันก็จะหอมใช่ไหมคะ
คือมันจะเป็นจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครที่ร้านจะทำไว้สองแบบอ่า
ก็คือเผ็ดกลางกับไม่เผ็ดเลย ค่ะไม่เผ็ดเลยนี่เป็นน้ำสำหรับเด็กทานได้ กับไม่เผ็ดเลย
ว่าผู้ใหญ่ที่ไม่ทานเผ็ดส่วนผสมจะเหมือนกันแต่ไม่ใส่พริก โอเค
ผัดไทยเรารู้แล้วมีสองซอสถ้าอยากเผ็ดมากเราก็เติมพริกเข้าไปทีหลังได้
เผ็ดมากเติมพริก รู้เรื่องของน้ำซอสแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าวิธีทำทำอย่างไร
ได้ค่ะเชิญ โอ้โหแค่พูดคุยกันเรื่องน้ำผัดไทยก็เอาทำน้ำย่อยทำงานอย่างหนักหน่วงแล้วล่ะค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนพักความน่าตื่นเต้นกันไว้สักครู่
ช่วงหน้าค่ะเราค่อยกลับมาล้วงลึกเรื่องราวความอร่อยครบเครื่องของผัดไทยจากร้านนี้กันต่อ
บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน